ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เที่ยงตรงเป๊ะแบบนี้

อยู่กับคุณอริยาผมสิบสกุลแล้วก็อาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

ใช่แล้วค่ะยังคงติดตามข่าวสารกันเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม
ไลน์หน้าจอก็สามารถส่งมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นข่าวสารได้ ใช่ครับ
รวมถึงสภาพอากาศด้วยนะคะรายงานกันเข้ามา
พายุฤดูร้อนหรือว่าเรื่องสภาพอากาศ
โดยเฉพาะฝุ่นควันทางด้านภาคเหนือเป็นยังไงบ้าง

เรื่องของพายุฤดูร้อนลมแรงรวมถึงลูกเห็บตกเนี่ย
วันนี้นะครับเขามีการเตือนกันว่าให้เฝ้าระวังอย่างหนักเลย
เพราะว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรืออากาศเย็น

บ้านเรามีอากาศร้อนมาเจอกันก็เกิดเป็นพายุฤดูร้อนนะครับ
แล้วก็ทางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก

จะพบเจอกับเรื่องของพายุฝนฟ้าขนองและลมกระโชกแรง
โดยมีฝนตกแต่ละภาคร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ดังนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของอาคารแล้วก็สิ่งปลูกสร้างต่าง
โฆษณาแล้วก็ต้นไม้ด้วยนะครับเตือนกันไว้ก่อนนะครับ
คุณผู้ชมครับเรามาติดตามประเด็นทางการเมือง
นี่ก็ยังคงร้อนแรงกันอยู่
สูตรในการจัดตั้งรัฐบาล
หลังจากที่เราได้ทราบผลอย่างไม่เป็นทางการ
จากกรกตแล้วเรื่องของการเลือกตั้ง
พักไหนได้คะแนนเขาเรียกคะแนนอะไรนะคุณ
ได้คะแนนดิบมากที่สุดรองลงมาอย่างไกล
รวมถึงในส่วนของจำนวนสอสอแบบแบ่งเขตและปาร์ตี้ลิสต์

ทีนี้ล่ะครับก็ต้องมาดูเรื่องของกระแสข่าว
การนัดพูดคุยกันเพื่อการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

แม้ว่ากกตยังไม่ประกาศผลอย่างเป็นทางการ
เพราะการประกาศผลอย่างเป็นทางการ

สภา แต่ในทางการเมือง
เมื่อเขาเห็นตัวเลขสอสอเขต ออกมาอย่างนี้
คำนวณที่จะออกมาเป็นสอสอบัญชีรายชื่อไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ
แต่ละพักเขาก็มีวิธีการคำนวณของเขาว่าแต่ละเขตใครได้เท่าไหร่
สัดส่วนเท่าไหร่เขาได้กี่เปอร์เซ็นต์
จำนวนเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเป็นสสเขตเท่าบัญชีรายชื่อเท่าไหร่
เขาคำนวณเป็นครับฉะนั้นมาจนถึงวันนี้
ถึงแม้ไม่ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่แต่ละพรรคแต่ละสำนัก แต่ละสื่อแต่ละช่อง
แต่ละหนังสือพิมพ์เขาก็มีตัวเลขแล้ว
อาจจะมีการผิดพลาดผิดเพี้ยนเล็กน้อยในบัญชีรายชื่อสักคนสองคน
ไม่เป็นไรเว้นแต่ว่ามีการเลือกตั้งใหม่
ได้ใบเหลืองได้ใบแดงอันนั้นแหละผลคะแนน ของสสเขต
จะเชื่อมโยงไปถึงผลคะแนนของบัญชีรายชื่อด้วย
อ้าวถ้าอย่างนั้นค่อยว่าอีกทีนึง แต่แน่นอน การฟอร์มทีมรัฐบาลเนี่ย
เขาไม่รอ เขาไม่รอคะแนนอย่างเป็นทางการหลังเลือกตั้ง
เขาคุยกันแล้ว เขาโทรศัพท์หากันแล้วถึงแม้หน้าบ้านบอกว่ายัง
แต่หลังบ้านเขาเดินหน้าคุยกันแล้ว เขาเจรจากันแล้วเขาหารือกันแล้ว
เขาต่อรองกันแล้ว ฉะนั้นนักข่าวเขาก็ไปหาข้อมูลมา
แล้ว ผลของตัวเลขที่ออกมามันก็กลายมาเป็นหัวข่าววันนี้
ท่านดูสิครับสองพักแข่งยึดธรรมเนียบ
เพื่อไทยอ้างเขามีสอสอมากอันดับหนึ่งเขาก็มีความชอบทำ
ท่านดูสิครับ ตัวแปรสำคัญ ธนาธรชูหลักการ ให้คุณหญิงหน่อยเป็นนายก
ในขณะเดียวกันพักที่เป็นตัวแปรและเนื้อหอมมากที่สุด
คือพรรคของคุณอนุทินพรรค ภูมิใจไทยเพราะ มีคะแนนที่โยกซ้ายโยกขวาได้
เราจึงเห็นหัวข่าวนี้ในไทยรัฐเพื่อไทยวางแผนชิงธงเชิดอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี
คล้ายกับว่าถ้าอนุทินมาอยู่กับเพื่อไทยเสนอให้เป็นนายก
คุณอนุทินจะรับหรือไม่รับจะไปอยู่กับฝ่ายไหนแต่ว่ามีข่าวลึกๆมาแล้วว่า
อาจจะไม่มาอยู่กับเพื่อไทย ค่อนข้างชัด เอาล่ะก่อนจะดูว่าเมื่อตัวเลขเป็นอย่างนี้
ใครจะชิงธงรวมกับใครได้ก่อน ผมขอทบทวนตัวเลขคะแนนของแต่ละพรรคอีกทีหนึ่ง
ดูคะแนนดิบก่อนคะแนนที่ประชาชนไปลงให้แต่ละพรรคเนี่ย พลังประชารัฐที่เขาอ้างว่ามาที่หนึ่ง
นี่ตัวเลขออกมา เจ็ดล้านเก้าตัวเลขกลมๆเพื่อไทยเนี่ยได้มาอันดับสอง
ล้านสี่ ถัดมาก็ อนาคตใหม่ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยนี่ตัวเลขคะแนนรวมนะครับ
แต่พอไปดูคะแนนเขต พอไปดูคะแนนเขต
นี่ตารางนี้ เพื่อไทยเนี่ย

เอาไปคำนวณบัญชีรายชื่อไม่ได้สักคนหนึ่งเพราะว่าในจำนวนสัดส่วนที่คนไปลงกันนั้นเนี่ยเป็นสสเขตทั้งหมด
พลังประชารัฐได้สอสอเขตเก้าสิบ

แล้วคะแนนรวมเนี่ยที่คนไปลงเนี่ย
จะทำให้บัญชีรายชื่อได้ถึงห้าสิบแปดคน
รวมกันแล้วจะได้ที่นั่งถึงแปดสิบแปดที่นั่ง
ประชาธิปัตย์

คิดบัญชีรายชื่อออกมา
ได้ห้าสิบหกที่นั่งมาเป็นอันดับสี่
และภูมิใจไทยมาเป็นลำดับห้า

แล้วก็บัญชีรายชื่อสิบสี่

นอกนั้นก็จะเลียงเลียงลงมาเสรีรวมไทย ได้
เสรีรวมไทยชาติไทยชาติไทยพัฒนาเศรษฐกิจใหม่ประชาชาติ
พลังประชาชาติเพื่อชาติชาติพัฒนา
พลังท้องถิ่นท่านดูเอาในจอ
เมื่อเห็นตัวเลขแบบนี้แล้ว

เขาเห็นตัวเลขนี้แล้วเขาจัดสูตรกันแล้ว
ลองดูความเป็นไปได้ของการจัดตั้งรัฐบาลสองคั่วอีกทีนึง

รายชื่ออาจจะเพี้ยนนิดหน่อยแต่มันจะไม่เพี้ยนมากหรอก
ฉะนั้นโดยตัวเลขที่เกือบจะใกล้เคียงความจริงเนี่ย
ท่านดูชาตินี้ ถ้าเพื่อไทยจัดรัฐบาล เพื่อไทยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด อนาคตใหม่อยู่กับเพื่อไทยแง่แง่แปด
เสรีรวมไทยของพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์อยู่ฝั่งเพื่อไทยแน่นอน
เศรษฐกิจใหม่ ของคุณมิ่งขวัญตอนนี้ก็ประกาศว่าอยู่กับเพื่อไทย

อาจจะสวิงกลับไปอยู่ไปสวิงไปอยู่กับพลังประชารัฐ

เอาตัวเลขมาบวกกับเพื่อไทยก่อน
เพื่อชาติ ห้าคะแนนห้าที่นั่ง

เกินสามเสียงเนี่ยอันตรายมาก

ป่วยไม่ได้ ไปไหนไม่ได้ต้องเฝ้ากันอยู่อย่างนั้นน่ะ
โหวตกันเมื่อไหร่ก็ยุ่งเมื่อนั้น
ฉะนั้น จำเป็นต้องให้เสียงมากกว่านี้
โอกาสเดียวที่จะดึงพักอื่นมาให้ได้มากกว่านี้
ต้องไปพูดถึงก็เหลือภูมิใจไทย

ว่า เขาจะให้คุณอนุทินเป็นนายก มาเถอะ มาอยู่กับเพื่อไทยได้เป็น
นายกไปอยู่ทางโน้นไม่ได้เป็นนายกเลือกเอา เพราะว่าถ้าคุณ
อนุทินไม่มา สองร้อยห้าสิบสาม เสียงอย่างที่ว่าไม่ปลอดภัย อ้าวทีนี้ลองดู
พลังประชารัฐ ตัวพลังประชารัฐเองเนี่ยได้
ของลุงกำนัน ห้า ได้ร้อยยี่สิบสาม แล้วไปดึงพรรคย่อย
ชาติไทยพัฒนาสิบเสียงชาติพัฒนาสาม

พักย่อยเหล่านี้รวมกันสิบแปด
เอาเอามาให้หมดก็เพิ่งได้๑๙
เอ้าดึงเศรษฐกิจใหม่มาได้อีก
อย่างที่กระแสข่าวว่า คุณมิ่งขวัญจะยอมทางโน้น
ฉะนั้นสองร้อยหนึ่งเนี่ยจะไปทำอะไรได้
ก็ต้องไปเอาภูมิใจไทยมาให้ได้
พอเอาภูมิใจไทยมาให้ได้

เท่ากันเป๊ะกับเพื่อไทย

ท่านดูสินะฮะสองร้อยห้าสิบสาม
เกินสามเสียงด้วยกันทั้งคู่

ฉะนั้นมันจะอยู่ได้ยังไง
เอาเป็นว่า โดยสรุปก็คือหนึ่ง ถ้าฝากเพื่อไทยและพันธมิตรกอดกันได้เหนียวแน่น
จริงเนี่ย ให้กอดสองร้อยห้าสิบสามกอดกันให้แน่น
พลังประชารัฐก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากได้
เพราะสองร้อยห้าสิบสามเสียงอยู่ทางนี้
จึงดูที่ว่าโอกาสที่จะไปทางโน้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็อย่างที่บอก มีคนมีคนกระซิบบอกว่า ให้จับตาสิ่งที่คาดคิดไม่ถึงเอาไว้บ้างในทางการเมือง
เขาให้จับตาพักเพื่อชาติ พักเพื่อชาติมีห้าเสียง
แต่การเลือกตั้ง เพื่อไทยก็ไม่ได้เกลี่ยคะแนนให้พรรคเพื่อชาติ ไม่ได้มีเยื่อใยอะไรกันสักเท่าไหร่
ฉะนั้นอย่าทำเป็นเล่นไปว่าพรรคเพื่อชาติจะสวิงกลับไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐไม่ได้
งูเห่าฮะ รัฐธรรมนูญฉบับเก่าเนี่ย เขาต้องการพรรคให้มีความเข้มแข็งใครโหวตสวนมติพรรคพรรคลงโทษขับออกจากสสถ้า
ขับออกจากสอสอหมดสมาชิกภาพไปอยู่พักไหนไม่ได้
แต่คนร่างรัฐมนูลบอกว่าเฮ้ยเอกสิทธิ์สอสอเนี่ยมันมีความจำเป็นนะ
พักไม่ใช่บริษัทจะมาสั่งซ้ายหันขวาหันได้ตลอด
ฉะนั้นให้เอกสิทธิ์สอสอโหวตสวนมติภักดิ์ได้
แล้วถ้าพักมีมติขับออกให้เวลาหกสิบวันไปหาพักใหม่
คราวนี้เขาบอกว่า ให้รอดู อาจจะมีงูเห่า ที่จะไปดึง
เอาพักโน้นพักนี้สอสอพักโน้นพักนี้มาได้ แล้ว
อย่าลืมนะครับว่าเพื่อไทยคราวนี้ แม่ไก่เข้าสภาไม่ได้
ปล่อยให้ลูกไก่ทั้งนั้นเข้าสภา คนสำคัญสำคัญไม่มีใครได้
เป็นสอสอแม้แต่คนเดียวเพราะไปอยู่ในบัญชีรายชื่อหมด เหมือน
ปกป้องไม่ได้ เขาบอกว่าให้ระวังตรงนี้ ให้ระวังตรงนี้ใน
พักเพื่อไทยด้วย เพราะอย่างที่ว่าเบอร์ใหญ่ๆขุนพลคนสำคัญ
สำคัญสอบตกหมดไม่ใช่สอบตกอะเข้าสภาไม่ได้เพราะโดยระบบบัญชี
รายชื่อ ฉะนั้น เรื่องนี้ เอามาเล่าให้ฟังว่า จริงอยู่ยังเร็วเกินไป
ที่จะดำเนินการเรื่องจัดตั้งรัฐบาลเพราะยังไงรู้ไหมครับ
ขั้นตอนเงื่อนไขเวลาเนี่ย ยังมีอีกนาน โน่นเนี่ย วันที่เก้าพฤษภา
กกตถึงจะประกาศผลอย่างเป็นทางการ ฉะนั้นแปลว่าก่อนจะถึงเก้าพฤษภา
เมษาทั้งเดือนจะคลุกคลิกคลุกคลิกกันแบบนี้ จับมือกันแบบนี้
อาจจะลงศัตยบันแต่ศัตยบันก็ถูกฉีกมาเยอะแล้ว
เวลาเดือนกว่าที่เหลือเนี่ยมันทอดเวลา นานพอสมควร
ที่จะเปลี่ยนใจกันได้ สิบสองพฤษภาคสชถึงจะทูลเกล้าชื่อ
สวสองร้อยห้าสิบคน แล้วไปถึงยี่สิบสามพฤษภา
ถึงจะเปิดสภา แล้วไปถึงปลายมิถุนา
ถึงจะทูลเกล้าชื่อนายกยังมีเวลายื้อกันอีกเยอะ
และโดยรัฐมนูลใหม่ รัฐบาลนี้นายกคนปัจจุบันนี้
ยังทำงานเต็มที่ได้ไม่ใช่รัฐบาลรักษาการนะ
เป็นรัฐบาลตัวจริงเหมือนเดิมเดินหน้าทำงานเต็มที่ได้เหมือนเดิม
ใช้เวลาอีกประมาณสองเดือน
ฉะนั้นสองเดือนนี้ฝุ่นยังตลบอีกเยอะครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ภาพวันนี้เนี่ยเข้มข้นจริงๆนะฮะ
อาจารย์ครับจะมีทั้งลูกไก่มีทั้งอีแรงงูเห่าอยู่ในสภากัน
นั่นแหละนั่นแหละคอยดูให้ดี คอยดูให้ดี เป็นคำเปรียบเปรย
จะมีปรากฏการณ์นี้เยอะ จับตามองกันถึงเรื่องของสูตรการจัดตั้งรัฐบาลนะอาจารย์
และเรื่องแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยยังเข้มข้นกันต่อเรื่องของการเมือง

ก็จะสบายอกสบายใจได้ง่ายขึ้น ไม่เลย นอนไม่หลับแล้วก็รอติดตาม เพราะว่าอย่างเมื่อวาน
กกตประกาศรายชื่อว่าที่สสเขตคือยังไม่ประกาศคะแนน
ประกาศรายชื่อคนที่ได้คะแนนสูงสุดใน สามร้อยห้าสิบ เขต ส่วนคะแนน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
กรกตบอกว่าขอวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมก็คือวันศุกร์นี้ เดี๋ยวจะประกาศคะแนน
ทีนี้ก็ต้องตามกันต่อค่ะเพราะว่าเรื่องร้องเรียนทั้งหมด๑๑๐เรื่องอีกนะ
ที่ต้องพิจารณา เรื่องคะแนนดิบที่กกตจะประกาศเนี่ยมันมีผลมากๆนะ
มีผลต่อการไปคำนวณสูตรของสอสอบัญชีบรายชื่ออีกนะครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งวันนี้กรกตก็จะมีการประชุมกัน
แล้วก็จะมีการเสนอให้ประธานกรกตตัดสินใจ
เพราะว่าตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย ใบนะครับจะเอามานับรวมกับคะแนนที่มีการเลือกตั้งไปหรือเปล่านั้นนะครับ
ก็ต้องจับตามองว่ากรกตจะตัดสินใจกันอย่างไรนะครับ